ส่วนองค์พระธาตุอายุห้าร้อยปีนะคะที่วัดศรีสุพรรณในจังหวัดเชียงใหม่
คุณผู้ชมจำภาพได้ใช่ไหมคะที่พังถล่มลงมา
แล้วปรากฏว่าไปเจอพระพุทธรูปโบราณจากกรุแตกครั้งนี้ ครับ
นี่จังหวะที่พังถล่มลงมาแน่นอนเซียนเซียนพระหมายตาพระพุทธรูปโบราณ
เพราะว่ามีมูลค่าสูงนะคะเนื่องจากว่าเป็นพระเก่า
ล่าสุดเนี่ยทางจังหวัดเขามีการไปล้อมล้อมรั้วนะคะคุณผู้ชมในการกั้นบริเวณองค์พระธาตุ
ไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปใกล้แล้วก่อนหน้านี้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ด้วย
บริเวณนี้เนี่ยนะคะทางวัดสั่งทำรั้วตาข่ายเหล็ก
เพื่อไปวางกั้นล้อมบริเวณโดยรอบพระธาตุเจดีค่ะ
ไปหาผลประโยชน์ซึ่งหลังจากเจดีย์พังถล่มลงมา
ก็พบพระเก่าที่เกิดจากกรุแตกจำนวนมากเลย
ทั้งพระเนื้อสำริดเนี่ยหกองค์ พระแก้วขาว สิบสอง องค์ รวมทั้งเศษหินขาว
ที่ยังไม่ได้เจรนัยอีกจำนวนหนึ่งที่ถูกบรรจุไว้ในโถโลหะใต้ยอดปรีฉัตรนะคะ
ซึ่งมูลค่ารวมเนี่ยยังประเมินค่าไม่ได้คุณผู้ชม
แต่ไม่ถึงองค์ละสิบล้านบาทนะคะโดยทางวัดได้ทำบุญแล้วก็เก็บไว้
ในที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนการบูรณะองค์พระธาตุเจดี
พระครูพิทักษ์สุทธศรีโลค่ะเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณบอกว่า
หลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะรื้อเจดีส่วนบนที่เหลือเนี่ยลงมา
หลังจากฝนตกหนักแล้วไปเจอรอยล้าวเพิ่มอีกค่ะ
มีความเสี่ยงที่จะโค้นลงมาอีกสำหรับการบูรณปฏิสังขรณ์ใหม่นะคะ
สร้างเป็นเจดีที่ครอบด้วยเงินเนื่องจากว่าชุมชนรอบข้างเนี่ย
เป็นชุมชนของช่างทำเงินโบราณนะคะก็เลยอยากจะบูรณะให้มีความโดดเด่น
เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนทั้งนี้ต้องปรึกษาวิศวกร
ปรึกษากรมศิลป์อีกครั้งค่ะว่าแหม่แนวคิดนี้สามารถทำได้หรือไม่อย่างไร
เพราะว่าต้องบูรณะภายใต้ฐานความเป็นโบราณสถานเอาไว้ด้วยนี่